ครับผมว่ามันไม่มีความจำเป็น
มันมีสามอย่าง เท่าที่เคลื่อนไหวมานะครับ
มีสามอย่างที่ดูแล้วเป็นสิ่งที่มันเกิน

ทั้งที่กลไกปกติที่มีอยู่มันก็เพียงพอแล้ว
สิ่งแรกที่เห็นก็คือคณะกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็น
อันที่สองก็คือกรรมาธิการศึกษาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ

อันนี้ผมก็ยังคิดว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการกลัวว่า
จะเป็นการที่ทำให้มันเตะถ่วงซื้อเวลาของการที่จะนำไปสู่การบรรลุข้อเรียกร้องเข้าไปใหญ่
กลัวไหมว่าภาพที่ออกมามันจะเท่ากับว่าถ้าสมมติทุกคนเขาเลือกแล้วนะแล้วเขามีทุกฝ่ายหมดเลยแล้วเหลือแค่ทางตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมมันจะกลายเป็นไปกดดันการชุมนุมของเราไหมว่าแบบอ้าวเขาหาทางออกให้แล้วเขาหาเวทีให้แล้วก็ปฏิเสธเขาเลยตั้งแต่ต้นเงี้ยค่ะ จริงๆมันมีเวทีที่ดีกว่านี้คืออย่างนี้ถ้าเกิดเราเห็นว่าการที่ เราไม่เข้าร่วมอันเนี้ยเรามีคำอธิบายที่มันสามารถ นำออกไปสื่อสารได้อย่างสมเหตุสมผลเท่านี้เราก็ไม่ไม่ต้องกลัวแรงกดดันอะไรครับ แต่มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเป็นทางการของพวกคุณ
ได้เลยนะมันก็จะเนี่ยลงถนนเรียกร้องลงถนนเรียกร้องอยู่แค่นี้นะ จริงๆสิ่งที่ง่ายที่สุดตอนนี้ครับ พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้ครับพออันนี้ปุ๊บอย่างอื่นมันจะไปต่อได้โดยอัตโนมัติอย่างอื่นมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าเราได้เรียนรู้จากการเคลื่อนไหวกว่าสามเดือนมาครับไม่ว่าจะ ข้อ อะเข้าใจ ค่ะ

คือคำว่าเสียงของประชาชนเนี่ยเสียงแบบไหนนะครับเสียงของคนส่วนใหญ่หรือคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าน้องเคยสมัยผมก็เขาเรียกว่าไม่กลัวตกรถเหรอนะครับเห็นรถคันนี้จะวิ่งไปเนี่ยดูแล้วมันจะไปไม่ถึงหรือมีปัญหาเรื่องเครื่องแต่ก็ไม่ยอมขึ้นรถคันนี้ทุกคนขึ้นรถคันนี้หมดแล้วน้องเขาไม่ยอม

เข้ามาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี choice ให้เลือกตั้งหลายหลาย choice นะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวจะมาเลือกกันว่าจะ choice ไหนนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเรียนคุณจอมขวัญนิดนะครับ ก่อนผมจะมาเนี่ย มีชาวบ้านบอกว่าอย่ามาเลยรายการเนี้ย ก็บอกว่ามันเป็นรายการที่ เป็นรายการถาอืม ค่ะ ใช่ไหมคะ มตรงก็บอกให้ ให้ให้ให้มาเรียนคุณจอมขวัญนิดว่ามันน่า
เป็นรายการสองรุมหนึ่งหรือไม่ที่ผ่านมา ใช่ไหมก็คือวันนี้ขอให้เป็น ค่ะค่ะ ไม่รุมหรอกค่ะถ้าข้อข้อเท็จจริงไม่ผิดดิฉันไม่รุมค่ะ ข้อเท็จจริงผิดดิฉันรุมค่ะ นะก็ ก็เป็น นะก็เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ขอย้ำอีกแค่รอบเดียวคือยังไงไม่เข้าร่วมพี่สรุปถูกไหมหรือหรือดูรายละเอียดก่อนอาจจะพิจารณาเข้าร่วมคะ คือในส่วนของตัวผมนะความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าการจะตั้งคณะกรร
ยังคงเดินพยายามเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา แต่ อย่างที่บอกครับเราได้เสนอแนวทางที่คิดว่ามันจะเป็น รถด่วน ไม่ใช่รถผุพังที่มันน้ำมันจะหมดหรือว่าขับเคลื่อนเครื่องไม่ค่อยติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือช่องทางการตั้งสสร. อืม อืม
ในชั้นสสตอนนี้บ้านเมืองเรามันมีปัญหาใช่ไหมครับ
รัฐธรรมนูญมีปัญหาโครงสร้างทางการเมืองมีปัญหา
โครงสร้างมันปิดมันทำให้เดินหน้าไปในประเด็นอื่นๆเนี่ย
มันเป็นไปได้ยากมากถ้าการเมืองมันยังปิดอยู่แบบนี้
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราเล็งเห็นว่าจะต้องไปให้ได้คือ
การปลดล็อกโครงสร้างทางการเมือง แล้วการปลดล็อกที่ดีที่สุด
ทำให้การเมืองทำให้ระบบของการเมืองเราเนี่ย
ของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากทุกภาคส่วน ส่วนของการปรองดองเนี่ย มันก็ปรองดองได้นะครับ
ผมอยู่เป็นประธานคณะกรรมการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิชนเนี่ย
หนึ่งในคณะคือท่าน ชวลิตสสเพื่อไทยเป็นรองประธานเนี่ย
เป็นประธานอนุนะครับการกฎหมายเนี่ย
ก็เชิญผู้เกี่ยวข้องในการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อในอดีต
กปศ พันธมิตรนะครับแล้วก็ของเอ่อ
เสื้อแดงต่างๆใช่ไหมครับมามามาคุยกันนะครับ

เขาบอบบอบช้ำกันมากทำให้เพื่อนในที่ประชุมเนี่ยบางคนก็ร้องไห้น้ำตาไหล

แล้วก็เกิดปัญหากับกับครอบครัวเขากับคนของเขาประเทศของเขา ค่ะ
เขาก็บอกเขาจะไม่กลับไปทำอีก นะครับ
ก็ต้องฟัง เสียงของ คนส่วนใหญ่แล้วนะครับ
เหนือจากเรื่องที่เราคุยกันไปเรื่องแก้ไขรัฐมนุน
ซึ่งถ้ามันมีวนกลับมาอีกเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเนื้อหานะคะ
แต่ดิฉันขอเอาประเด็นนี้ก่อนเพื่อเพื่อมันจะคืบหรือมันจะไม่คืบ

เพราะที่ฟอร์ดพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ

แล้วทางกลุ่มผู้ชุมนุมรู้สึกว่ามันพึ่งไม่ได้จนต้องลงถนน
คำถามของพี่คือว่าถ้าคุณบอกว่ามันเคยใช้มาแล้ว
มันไม่ได้ตอนนี้เขามีอันใหม่ให้
คุณไม่เอาคุณจะกลายเป็นเด็กดื้อได้นะ
อย่างที่บอกครับถ้าเรามีคำอธิบายที่มันมีเหตุมีผลพอ
มันก็เราก็ไม่หวาดกลัวต่อแรงกดดันต่าง
การตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเป็นคณะกรรมการที่หาทางออกจริง

แต่ถ้าตั้งขึ้นมาเพื่อยื้อเวลาอันนี้เราว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย

ว่าเอาไปเอามาทุกเรื่องเนี่ยนะจะมากองอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ชุมนุมเลย
เพราะว่ากลไกทุกอย่างนะคะ
ถ้าแพ้ในสภาข้างนอกหยุดไหมนะคะ
หรือว่าเขามีกลไกให้คุยกันเราไม่เข้าร่วม

ครับเราตั้งแต่แรกเราชุมนุมมาเราเห็นว่ารัฐบาล และรัฐสภาเนี่ยมันบิดเบี้ยวละเราเลยออกมาชุมนุมบนท้องถนนเพื่อตบให้มันเข้าร่องเข้ารอย ตัวแทนของเราเนี่ยควรจะทำงานให้เข้าร่องเข้ารอย

แล้วถ้าหากรัฐสภาดันไปถึงที่สุดแล้ว

ผมคาดหวังให้รัฐสภาเป็น คนอำนวยความสะดวก
ให้การแก้ไขการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเป็นไปได้อย่างราบรื่น
ส่วนคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายควรจะเป็นตัวสสร.

และตบท้ายสุดด้วยการทำประชามติรับรองร่างร่างใหม่

รณรงค์ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า เขาเรียกว่าการยึดกลุ่มพื้นที่ทางความคิดคือขายไอเดียเราไปเรื่อย
จนกว่าจะมีคนเห็นด้วยกับเราเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ
ตอนแรกก็จะถามว่าถ้าสมมุติแพ้ประชามติจะทำยังไงต่อยังไม่ถามเพราะอีกไกล

เป็นข้อเรียกร้องโดยเฉพาะข้อสามเรื่องสถาบันในส่วนคณะกรรมการสมานฉันท์จะคุยเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ผมยังไม่เห็นรูปร่างของกรรมการสมานฉันท์เลยครับ ตรงนี้ผมไม่ ไม่ทราบข้อมูลดี
ถามคุณศิระในฐานะที่เป็นสส พรรครัฐบาลก็ได้ว่าคิดว่าเรื่องทุกเรื่องที่เขาต้องการจะพูดถึงพูดคุยและเรียกร้องควรจะคุยในกรรมการ สมานฉันท์ไหมสภา
ต้องในคุยในสภา สมานฉันท์ด้วยนะครับถ้ามี ถ้ามีนะครับ อืมอืม ค่ะ
จะออกรูปแบบไหนเจ็ดฝ่ายหรือท่านประธานรัฐสภาเป็นคน ตั้งขึ้นมาคัดเลือกขึ้นมา
นะครับก็ควรจะคุยในคณะกรรมการสมานฉัน
ทุกเรื่องเนาะทุกข้อเรียกร้องเอาตามนี้นะซึ่งอะอย่างเงี้ยถ้าเขาเปิดให้คุณได้ขนาดนี้คุณคุณก็ไม่ไม่ควรจะเข้าร่วมเหรอ
คืออย่างที่บอกครับเตะถ่วงซื้อเวลาหรือเปล่ายืดเวลาการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปไหม
มันคนละส่วนนะสมานฉันก็ชุดหนึ่ง
คู่ขนานคู่ ขนาน อ่า อ่าคู่ขนานกับแก้ไขรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมมันก็ต้องไป
คือตอนนี้เสียงของพวกผู้ชุมนุมทุกคนได้ยิน
จึงต้องมีคณะคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาสองสภา ทุกทุกฝ่ายเห็นชอบด้วยต้องแก้ อืม